ซึ่งเขาแบบว่านางเอกแห่งทรงแย่งซิมันเป็นรายการของนางไง

เป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
เรื่องราวดารากันซีนรวมถึงดาราที่ไม่อยากร่วมงานด้วย
จนกลายเป็นกระแสดราม่า

มันคือบทเรียนในชีวิตของใหม่เลยล่ะ
ที่เราเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมันไม่โอเค

แล้วเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไป

ขอโทษสิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจหลายคน
ขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมา

ใหม่ขอประกาศยุติทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะ
เพราะว่าใหม่จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทนแล้ว
โดยจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนของชีวิต
แล้วดาวิเชื่อว่าดาวิจะพัฒนาไปปรับปรุง

แต่ว่าในตัวช่องมันจะมีรายการแบบย่อยค่ะ
รายการที่ชื่อว่าเพื่อนใหม่ก็จะยุติไป
ถูก เนาะพ่อก็ เออเห็นไหม

ว่าคือเมื่อก่อนในฐานะที่ทำงาน
แม่มันเป็นเรื่องแทบจะปกติ
ของการเดินโพสต์โพสต์ไปทับที่ใครเออ

หรือบางทีโพลิชั่นคือไปบังคนข้างหลัง

เพราะเมื่อก่อนอย่างเวลาลงหน้าสี่ไทยรัฐเนี่ย

แล้วพอดีพอเกิดมาแปดเก้าตำแหน่งเนี่ยมันจะเกินขอบมันตัดขอบก็จะถูกตัด
เขาก็ต้องมีการแบบว่าเบียดเบียดกันเข้ามาก็
จะยืนเต็มตัวก็เหลือสี่สิบห้าตะแคงเพื่อให้เพื่อนอีกคนเข้าได้
แล้วบางคนเนี่ยใส่ชุดซ้ำกันแบบว่าผ้าพับเดียวกันอย่างนี้

บางคนก็คือเห็นเพื่อนคนนึงใส่ชุดนี้
ถ้าเกิดเธอใส่ชุดนี้คนเดียวเท่ากับว่าคนอื่นก็เป็นแบบว่า

งานก็ดีเลไปนักข่าวก็งงว่าเอ้านัดห้าโมง
จะรอสัมภาษณ์จะทุ่มแล้วยังไม่งานไม่เลิกสักที

เป็นหมดอยู่กองละครก็เป็น เออ
กองละครนี่แบบเสื้อผ้าแบบก็ต้องเลือก คน เนาะ

ฉันอยากสวยฉันก็เลือกชุดนี้มาอะไรอย่างนี้
ชีวิตจริงสนุกกว่าในละครเยอะ

พอทุกวันนี้พอดารากลุ่มนั้นเขาโตขึ้น
หนูก็คิดว่าเขาน่าจะมีวุฒิภาวะมากขึ้น

แย่งห้องแต่งตัวแย่งห้องแต่งหน้า

สมัยก่อนไปถึงอะไรนะที่เขามีการทำ

ใส่ในรองเท้า ใช่ไหม นางงามใช่ไหม นั่น นางงาม
ได้มงกุฎใส่หัวยังดึงออกมาได้เลยอะ

มีดาราคนอื่นนี่เตรียมจำติดตาเลย

คนที่เตรียมไว้อ้าวแล้วชุดกู อยู่ไหน ชุดไปไหน

เมื่อก่อนเนี่ยทะเลาะกันเลาะกันอุ้ยไม่ไม่ชอบกัน

ทำไมไม่เริ่มงานสักทีเมื่อ ก่อนอีเวนต์ไง หนู เปล่าแยกแยกห้องกันแต่งหน้า
แยกห้องหนูถ้าสมมติไม่กั้นผ้าไม่โอ้โห

ยุคเก้าศูนย์ยุคอะไรมันมีมา

อันนี้เด็กเนอะอันนี้เด็ก

แบบ โอ้เอาชุดไปซ่อนอีกคนขึ้นไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้ย นาง แบบจะ ต้องเปลี่ยนชุดแบบมีการอุ้ยชุดหายอย่างเงี้ยดาราจะ ขึ้นไป เดิน
เอาจริงๆถ้าให้เล่าอะห้าห้าหกนาทีที่เหลือรายการยังไม่พอเลยค่ะ ถูก ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา